ชาวกาลสินนี่เกาหัวกันแกรกเลยนะคะ

เสาไฟฟ้าไปโผล่อยู่กลางถนน
บางคนก็บอกอียังว่าบางคนก็บอกเบิร์ตคำสิวาว
จะไปต่อหรือพอแค่นี้คะคุณ
นี่ค่ะแล้วคิดดูนะจินตนาการตาม

โอ้โหถ้ามาน่าจะบวกได้

นี่ความผิดใครต้องหาคนรับผิดชอบนะคะ

นี่คุณผู้ชมโผล่อยู่กลางถนนแบบนี้
คือชาวกาลสินนั่นแหละค่ะถ่ายภาพนี้

อ่าตรงนี้เนี่ยเป็นถนนลูกรังถูกสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ
เป็นโครงการของเทศบาลตำบลกุศิมคุ้มใหม่
เชื่อมต่อระหว่างบ้านโนนศรีวิลัยตำบลกุศิมคุ้มใหม่
ไปยังบ้านกุฎกอกตำบลสะพังทอง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
มีชาวบ้านมีโอกาสใช้เส้นทางนี้แล้วบ้างนะคะ
แต่ว่าที่เป็นห่วงกันนั่นก็เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ

โดยเฉพาะเวลากลางคืนที่เราตั้งข้อสังเกตเมื่อสักครู่
ถ้าเกิดว่าไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างเนี่ย

ลงพื้นที่เลยนักข่าวเราก็ลงพื้นที่เลยนะคะ

มาย้ายแล้วนะคะนี่ไม่มีแล้ว

ไฟฟ้าที่ปักอยู่กลางถนนแบบนั้น

ทางเทศบาลตะบนกุศิมคุ้มใหม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะประสาน
ผู้รับจ้างโครงการก็คือผู้รับเหมาเนี่ย

ถอนหายใจโล่งกันเป็นแถวเลยเพราะบอกว่า
ใช้ถนนเส้นนี้ทุกวัน
ถ้าเกิดว่าเสาไฟมันยังไม่ถูกย้ายออกไปนี่
กลัวนะกลัวเหลือเกินว่าไม่รู้ใครก็ใคร
ที่ใช้เส้นทางนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ